ทุกผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
หลังจากไปกับทีมงานไปสำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่ป่าติ้วยะโสธร
ตอนนั้นบอกจะไปตรวจสอบเรื่องราวของหลวงปู่แสงท่านพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
สุดท้ายเหมือนกับมีวิบากรรมกระแสตีกลับ ล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราได้พูดคุยกับทางนายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าทางสำนักพุทธคงต้องตรวจสอบ
แล้วก็ดำเนินการกับหมอปลากับพวกโดยเฉพาะเรื่องการบุกเข้าไปตรวจค้นหรือบุกรุกวัดต่าง
ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยเข้าข่ายผิดกฎหมายอยู่เก้าวัดนะ
จากที่เคยไปมาก่อนหน้านี้ก่อนจะมาถึงจุดสุดท้าย
คือสำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
ส่วนข้อหาที่จะแจ้งความดำเนินคดีผอสำนักพุทธบอกกับเรานะครับ
บอกว่าจะมีสี่ข้อหาด้วยกัน ก็คือการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ใส่ความคณะส่งให้เสื่อมเสียก่อให้เกิดความแตกแยก
นี่เป็นตามพรบคณะสงฆ์นะครับพศสองพันห้าร้อยห้ามาตราสี่สิบสี่
มีข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรด้วย และข้อหาร่วมกันทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ โอ้หนักนะคะเนี่ย
นี่ฮะท่านผอสำนักพุทธบอกกับเราเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูบางเหตุการณ์ที่หมอปลากับทีมงานเคยไปบุกวัดไปตรวจสอบ ท่านผู้ชมจำ
วัดบางย่าแพรกคืนวันที่เก้ากุมภาพันธ์
นี่ฮะจำได้ใช่ไหมฮะ อดีตพระอ๋อย หมอปลาเนี่ยไปกับทีมงานบุกกุฏิอดีตพระอ๋อยนะ
ตอนนั้นคือพระครูประหลัดประสาทพร หรือหลวงพ่ออ๋อย
หมอปลาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งเบาะแสมาว่าชอบดื่มเหล้าเสพเมถุน
ซุกศรีกานี่ไปถึงนี่บอกปวดหัวนี่เลย
ยางรัดผมของผู้หญิงเจออยู่ในกุฏิได้ยังไงท่านบอกปวดหัวเอาไว้แก้อาการปวดหัว
นี่จนเป็นข่าวดังตอนนั้นนะครับนี่เป็นหนึ่งในเก้าวัดที่สำนักพุทธบอกว่า
สงสัยต้องไปตรวจสอบย้อนหลัง คุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนวัดบางย่าแพรกนะฮะ ได้คุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องที่
หมอปลากำลังเผชิญวิบากรรมในตอนนี้ กำลังจะถูกไล่เบี้ยเล่นงานเกี่ยวกับ
หลายวัดที่ไปตรวจไปค้นไปบุกไปรุก ชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ตรงนี้นะ
วัดบางย่าแพรกนะ บอกว่าเข้าใจ แล้วก็เชื่อว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมเนี่ยมันอาจจะเป็น ความผิดพลาด รู้ ออกมา
หรือว่าไม่ได้หาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนของหมอปลากับทีมงาน
ขณะเดียวกันน้องสาวของอดีตพระอ๋อยนะนี่คุณป้านายนาวัยหกสิบปี
บอกกับคุณวิมลวัน บอกว่าอ๋อเรื่องของหมอปลาในตอนนี้เหรอ
คนเราทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นนั่นแหละ หมอปลาเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษไปทำพระทำเจ้าที่เขาเป็นผู้ทรงศิลป์
เพราะยังไงซะในส่วนของคุณป้านายนาเนี่ยที่เป็นน้องสาวของอดีตพระอ๋อยเนี่ย
ก็เชื่อว่าพี่ชายเนี่ยถูกหมอปลาจัดฉากใส่ร้าย
แต่ตอนนี้ก็คงจะไม่สามารถให้พี่ชายเนี่ยกลับมาบวชเหมือนเดิมได้แล้ว
จะเอาพี่ฉันน่ะกลับมาเหมือนเดิมน่ะมันกลับไปไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
แต่หมอปลาน่ะมันทำอะไรไปอะมันก็รู้อยู่กับตัวมันรู้อยู่กับใจมัน
มันทำไม่ดีฟ้าดินก็ลงโทษมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
มันไปทำพระทำเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ไหมค่ะของเขามีตัวตนหรือเปล่า
มันไปทำอะใช่ป่ะแล้วทีนี้มันก็มามาโจมตีคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่อะใช่ไหม
ทีนี้เราพูดเป็นกลางว่าเขาทำไม่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลงโทษเขาก็แค่นั้นเองปากก็แค่นั้นแหละ
ป้าเนี่ยเป็นคนออกจากกติคนสุดท้าย พี่ชายป้าไปแล้วแล้วป้าไปออกคนสุดท้าย
ไม่เจอไม่มีอะไรเลย แต่เราว่าเป็นเป็นมันเป็นเรื่องวาดภาพ จัดฉากนั่นแหละป้าก็พูดไม่ค่อยถูก
คิดว่าน่าจะโดนเหมือนกัน ใช่ไหม ใช่ อ่า
แต่จะเท็จจะจริงอะไรอย่างไรเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาตรวจสอบต่อไปนะครับ
อันนี้ที่วัดบางย่าแพรกสมุทรปราการนะฮะอีกวัดหนึ่งวัดหนองปลือที่ฉะเชิงเซา
ท่านผู้ชมครับจ้าวาดวัดหนองปลือวันนี้บอกกับเราบอกว่าเตรียมแจ้งความเอาผิดหมอปลากับพวกนะฮะ
ท่านเจ้าวาดบอกว่าอย่างนี้ฮะ กรณีเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยหมอปลาพาพวกบุกมาค้นวัดยามวิการ
บอกว่าต้องการหาตัวพระที่ก่อเหตุขโมยกางเกงชั้นในหญิงสาวหลายรายหญิงสาวรายหนึ่งที่บ้านพักที่อยู่ติดกับรั้ววัด
แต่สุดท้ายพอเข้ามาแล้วก็ไม่เจอพระรูปนั้น ท่านเจ้าวาดวัดท่านบอกว่าก่อนที่หมอปลาจะมาเนี่ยเหมือนกับส่งคนมาดูลาดเลาก่อนอ่าตอนนั้นก็ยังถามอยู่ว่าเออมาแบบไหนอะไรยังไงมาทำอะไรเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไร แล้วอยู่ดีๆยามวิกาลหมอปลาก็เดินทางมาถึงมาถึงวัดหนค่ะ องปลือพุ่งมาหาเจ้าอาวาสเลย แล้วมีการขึ้นสัญญาณไลฟ์สด อ่าบอกว่าคิดว่า
ที่จะไม่เอาเรื่องเอาราวได้แต่ว่าพูดถึงทางบ้านเมือง ทางทางผู้กำกับทางผู้ใหญ่บ้านทางทางชาวบ้าน
เพราะคุณเอาตรงนี้เอาสื่อตรงนี้ไปลง
สื่อโซเชียลไปลงลงไปไกลแล้วอะ
งั้นก็แปลว่าในมุมส่วนตัวของพระอาจารย์เองก็คือ

ก็ต้องหารือกันใหม่ ต้องหารือกันก็คือทางอาตมาเนี่ยคือ อโหสิกรรมก็ได้
ยังไงก็ได้เพราะว่าอัตมานี่คือยังไงอะ
มันเหมือนกับเราเราตบมือข้างเดียวอะ มันก็ไม่ดังหรอก
ขณะเดียวกันนะครับมีชาวบ้านในพื้นที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่หมอปลาบุกเข้ามาที่วัดในครั้งนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมจริง
อันนี้หมายถึงวัดหนองปลือที่ฉะเชิงเซานะฮะชาวบ้านเขาบอก
เขาบอกว่าไม่สมควรที่จะเข้ามาทำแบบนี้เหมือนกับเป็นการจู่โจมเข้ามา
ไม่ให้เกียรติสถานที่และจ้าวาดวัดทำให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
ซึ่งถ้าจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีชาวบ้านเขาบอกเขาก็เห็นด้วย
ส่วนอีกวัดหนึ่งหมอปลาก็เคยไปตรวจนะฮะเคยไปตรวจเคยไปสอบ
พระครูกาญจนประพาธรเจ้าอาวาสวัดด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรี
วันนี้ประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยท่านประหลัดสุรพรจันทละสุนทรพจน์
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพด่านมะขามเตี้ยไว้เป็นหลักฐานก่อน
ว่าเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาหมอปลากับพวก บุกเข้ามาในวัดด่านมะขามเตี้ย
ไปไล่ค้นกุฏิสร้างความเสื่อมเสียเข้าใจผิดให้กับทางวัด
ล่าสุดเจ้าอาวาสแม้จะได้ขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
แต่ก็เนื่องจากปัญหาทางสุขภาพ แต่เรื่องทางคดีเนี่ย
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดี
ทีนี้ที่อาคารรัฐสภาวันนี้นะคะคุณผู้ชมสักประมาณเก้าโมงค่ะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มศาสนาพุทธค่ะมายื่นหนังสือที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ให้กับคณะกรรมาธิการศาสนาและศิลปวัฒนธรรมนะคะ
เพื่อให้ตรวจสอบต่อต้านการทำงานของหมอปลา
โดยเฉพาะคุณสมหญิงบัวบุตรสสจังหวัดอำนาจริง
เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงยานวโรท่านบอกว่า
นี่ท่านก็เป็นคณะกรรมธิการชุดนี้ด้วย
ได้รับการประสานจากลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงนะคะ
ว่าอยากมายื่นหนังสือแล้วก็ออกมารับหนังสือแบบนี้ค่ะ
คือคุณสมหญิงบอกว่าอยากให้มองเรื่องนี้เป็นบทเรียนในชีวิต
ให้ช่วยสอนคนให้มีสติให้มากขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยเนี่ยนะคะ
ควรมีความเคารพรู้จักการะเทศะตลอดเวลา
ไม่ว่าจะพบใครเจอใครยิ่งเป็นพระสงฆ์เนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนราคาแพงมาก
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาละ
จริงๆแล้วเรามีกฎหมายนะเราร่างไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้รอเข้าสภา
มันมีกฎหมายมีบทลงโทษในกฎข้อกฎหมายนี้ทั้งหมดเลย
ก็น่าจะได้นำเข้าในสมัยนี้นะ
ถ้าไม่ได้เข้าสมัยนี้ก็คงจะไม่ได้นำเข้าแล้ว
แต่เราพยายามผลักดันในเรื่องนี้เพราะว่าเราทราบปัญหา

คนเนี่ย เวลาจะอยากดัง
อยากดังเห็นแก่เรื่องที่ตัวเองโดดเด่น
เอาเปรียบเขาอะเอาเปรียบเขาอะ

อ่านี่ก็สสสมหญิงบอกแบบนี้นะคะ
ท่านยังบอกอีกว่าขอเชิญลูกศิษย์หรือว่าประชาชนที่ศรัทธาในตัวหลวงปู่แสงเนี่ย
สามารถเข้ากราบท่านได้ตามปกติแล้วนะคะที่วัดป่าอรัญญาวิเวก
แล้วเป็นสอสออำนาจเจริญวัดที่หลวงปู่แสงท่านจำวัดในตอนนี้ด้วย

ถ้าจะเข้ากราบนามัศกาลหลวงปู่แสงเนี่ย
รู้สึกจะบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ในแต่ละวัน ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ต้องอยู่ห่างห้าเมตรเลย

อุปถาคกับทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ย

มีกฎเลยว่าต่อให้หลวงปู่ท่านเรียกเนี่ย

วันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยล่ะนะ

เปิดเผยว่าหลวงปู่แสงท่านมีเงินในบัญชี

เขาบอกเขาเคยไปที่แบงค์ที่ธนาคาร
กับ หลวงปู่ท่าน

มีประมาณห้าสิบเจ็ดล้าน ก็มีการออกมายืนยันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
ตอนนั้นมีการแถลงเรื่องสุขภาพร่างกายของหลวงพ่อแล้วมีการแถลงเรื่องยอดเงินต่าง
ยืนยันว่าเงินของหลวงปู่ในบัญชียังอยู่ครบ ไม่ได้ศูนย์หายไปไหน
ไม่มีใครที่มาเอาไปอะไรยังไงแม้ว่าท่านจะอายุหนึ่งร้อยปีอ่า
ใกล้หนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยพันศาสุขภาพร่างกายอาจจะไม่แข็งแรง
อาการทางสมองตามที่แพทย์แถลงเนี่ยแต่เงินในบัญชียังอยู่ครบดี
ไม่มีใครมาเบียดบังลักลอบเอาไปแต่ตัวเลขเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่มีใครทราบ วันนี้มันมีข่าวว่ามีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท ค่ะ
โอ้โห ทำให้ทางนายอำเภอในอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ต้องออกมาแถลงชี้แจงเลยนะฮะในอำเภอธนูศักดิ์เสมอภาค
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกไม่จริงเลยไม่เคยพูดเลย
ไม่เคยบอกเลยว่าหลวงปู่แสงเนี่ยมีเงินในบัญชีหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท
โดยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าตัวของนายอำเภอธนูศักดิ์เนี่ย
ที่มีข่าวว่าเป็นคนเปิดเผยว่าหลวงปู่แสงท่านมีเงินในบัญชีร้อยแปดสิบล้าน
เห็นข่าวแล้วตกใจเพราะไม่เคยพูด ไอ้เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งแหล่มันเริ่มอย่างนี้
เมื่อวานนี้มีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งมาหานายอำเภอเมืองอำนาจริง
ก็คือนายอำเภอธนูศักดิ์เสมอภาค เพื่อมาขอพระที่เป็นเหรียญหลวงปู่แสง
จากนายอำเภอ แล้วก็ได้นั่งคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องการจะสร้างพระหลวงปู่แสง
เพื่อนำรายได้เนี่ยมาส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจริง
เพราะตอนนี้ท่านมาจำวัดอยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่อำนาจเจริญ
พอนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมา นายอำเภอธนูศักดิ์บอกว่า นักข่าวก็จะขอสัมภาษณ์ในอำเภอ ก็ให้สัมภาษณ์ไป
นักข่าวคนนั้นก็ถาม ถามนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ถามเรื่องเงินในบัญชีของหลวงปู่แสง
ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมีเงินถึงแปดสิบล้านบาทใช่ไหม
เพราะทีแรกมีข่าวห้าสิบเจ็ดล้านจนตอนหลังมีข่าวแปดสิบล้าน
นักข่าวก็ถามในอำเภอว่า ท่านมีเงินถึงแปดสิบล้านใช่ไหม
อำเภอธนูศักดิ์บอกว่าผมก็บอกไปว่าผมไม่รู้
หรืออาจจะมีมากกว่านั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่เลย นักข่าวก็ถามต่อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยร้อยล้านใช่ไหม ร้อยล้านเลยเหรอคะ?
นายอำเภอธนูศักดิ์ก็บอกว่าผมก็ไม่ได้ตอบนะ
ผมก็บอกผมไม่ทราบผมไม่ทราบยอดเงินอะไรทั้งนั้น
แล้วผมก็ยิ้ม จากนั้นนักข่าวคน นั้นก็ ก็ กลับไปแล้วช็อตต่อจากนั้น ผมก็ยืนยันนะ ครับว่า
จนกระทั่งเช้าที่ผ่านมาเห็นข่าวตามสื่อต่างเห็นข่าวทางทีวีตกใจ
ล้าน ข่าวออกมาได้ยังไง
ว่านายอำเภอ เมืองอำนาจเจริญ นายธนูศักดิ์เสมอภาค
บอกว่าหลวงปู่แสงมีเงินในบัญชีร้อยแปดสิบล้าน
ยังไม่เคยพูดเลย นักข่าวเอาไปเขียนเอง โอ้โห
ค่ะ เป็นอำเภอยักษ์ใครมาก็ได้ท่องเที่ยวสงสาร
ผมให้ข่าวเพียงแต่ว่าหลวงปู่อาจจะมีมากกว่านั้น
เขาบอกถ้าห้าสิบอาจจะมีมากกว่าห้าสิบ แปดสิบ
อาจจะมีมากกว่านั้นเขาถามว่าเป็นร้อยล้านไหมผมก็ยิ้ม
นะครับแล้วช็อตต่อจากนั้นผมก็บอกว่าผมไม่ยืนยันนะครับว่า
ว่าหลวงปู่จะมีเป็นร้อยล้านไหมเพราะเพราะเราไม่ทราบ

ก็คือพูดง่ายๆนักข่าวเอาไปเขียนเอาเองใช่ไหมครับว่าร้อยแปดสิบล้าน
เขาคงจะคิดไปเองแหละครับ ทางทางท่านทางท่านในอำเภอจะมีการ
ดำเนินการทางกฎหมายไหมครับกับการ ข่าว ตอนที่ผม นำเรียนนะให้อภัยแล้วจะมีความสุข
อ้าวนี่ฮะคือทางโลกโซเชียลเขาเลยบอก
แม่อยากจะให้ทางในอำเภอเนี่ย ไปบอกให้นักข่าวคนนั้นเนี่ย
ออกมาแสดงความรับผิดชอบจริงเท่ากับว่าบิดเบือนข้อมูล
นำเสนอข่าวในเรื่องที่ไม่จริงหรือเปล่าอย่างนี้อ่า
อันนี้ไม่นับเรื่องที่นายอำเภอบอกมาขอพงขอพระอะไรอีกนะ
ขอพระด้วยเหรอคะบอกมาขอพระหลวงปู่แสงก่อน
แล้วก็ขอสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นก็เลยถามเรื่องเงินเรื่องทอง
ท่านไม่ได้บอกอะไรเลยแค่ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียว
แล้วไปเขียนว่าร้อยแปดสิบล้านได้ยังไงท่านผู้ชมครับทีนี้หลังจากเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ย
หมอปลาเองก็ถูกหลายหน่วยงานรวมทั้งสำนักพุทธจะแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เพจหมอปลาช่วยด้วยในวันนี้เนี่ย
หลังจากที่หมอปลากับคุณน้ำฟ้าภรรยาแล้วก็ทนายภัยศาลหรือว่าทีมงานออกมากราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
แล้วบอกจะขอหยุดเคลื่อนไหวเนี่ยนะล่าสุดเราดูเพจวันนี้นะฮะ
หยุดเคลื่อนไหวมาสี่วัน ได้โพสต์ภาพขอบคุณแฟนเพจ
หลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจหมอปลา วันนี้เราก็ได้ข้อมูลว่าหมอปลาบอกว่า
จะขอเก็บตัวยังไม่เคลื่อนไหวอะไรยังไม่ไปช่วยเหลือหรือว่าทำงานตรงไหนอะไรยังไง
จนกว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มกลับมาแล้ว ค่ะ
หมอปลาบอกว่าที่คนนั้นจะฟ้องคนนี้จะฟ้องหลายที่หลายทาง
ก็ไม่มีปัญหาเขาผ่านเรื่องราวร้อนหนาวอะไรต่างนานามาเยอะแยะไปหมด
ฟ้องก็ต่อสู้คดีตามกระบวนการกันไป ส่วนเรื่องการช่วยเหลือผู้คนทุกวันนี้ยังมีคนร้องเรียนส่งเรื่องมาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของพระเรื่องของวัด หลายคนเขาบอกเขาไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือหรือว่าส่งเรื่องไปร้องเรียนกับใคร
ซึ่งตอนนี้มีเรื่องอยู่ในมือเนี่ยหลายเรื่องมากเดี๋ยวต้นเดือนหน้า จะกลับมาช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็เดินหน้าตรวจสอบเรื่องของพระเรื่องของวัดต่อไป
แต่เท่าที่ผมทราบ เห็นหมอปลาบอกวิธีการอาจจะเปลี่ยน วิธีการอาจจะเปลี่ยน
อาจจะไม่ใช่แบบนี้ละแบบที่ บุกไปที่วัดนู้นวัดนี้ นู่นนี่นั่นอะไรจนเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเกิดขึ้น
แต่จะเปลี่ยนแบบไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวคอยดูกันอีกทีนึงก็แล้วกัน